ช่วงตลอดตลาด

ตลอดตลาดวันนี้นะคะเดี๋ยวจะพาไปเช็คราคาสินค้านะจ๊ะ

เริ่มกันที่ราคาของเนื้อสัตว์ก่อนเลย
นี่ค่ะหมูเนื้อแดงวันนี้นะคะหนึ่งร้อยสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์วันนี้ห้าบาทต่อฟองจ้า
ไปเช็คราคาอาหารทะเลวันนี้กันดีกว่าค่ะ
อาหารทะเลวันนี้ปลากระพงขาวนะคะหนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
ปูม้าค่ะสามร้อยบาทต่อกิโลกรัมจ้า
หมึกกล้วยแห้งเจ็ดร้อยบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็หอยแคลงวันนี้อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมเหมือนเดิมค่ะ